คุณเอกลักษณ์เล่าให้ฟังหน่อยว่าตั้งแต่ที่เป็นข่าวแล้วมีชื่อของผู้หญิงชื่อออย
แล้วครอบครัวก็สงสัยว่าเกี่ยวหรือไม่
ขั้นตอนการทำงานมันคืบหน้ามันก้าวหน้ามายังไงบ้างคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเรารับแจ้งเหตุวันแรกก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปี หก สาม นะครับ อืม
คราวนี้เนี่ยมันมีการระบุว่าหนึ่งในเหยื่อของโครงกระดูกที่พบเนี่ยน่าจะมีผู้หญิงที่ชื่อเล่นว่าออย
คราวนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเป็นออยไหนนะครับ คราวนี้ญาติใครที่หายออกจากบ้านไป ลูกใครที่หายออกจากบ้านไป แล้วมีชื่อเล่นว่าออยเนี่ย ค่ะ
ก็จะมีการแจ้งเหตุเข้ามาที่มูลนิธิกระจกเงาคราวนี้เนี่ย กรณีของคุณอยุภาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่แจ้งเรื่องเข้ามา
ไปยังผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า
เพื่อที่จะนำเรียนว่ามันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น
ก็มีการตรวจสอบข้อมูลกันในเบื้องต้นนะครับ
ช่วงที่เราไปหาคุณพ่อกับคุณแม่คุณออยุภาที่บ้านเนี่ย
ก็ได้พบกับเพื่อนสนิทนะครับที่ชื่อคุณอัง
ที่น่าจะเป็นวันที่ขาดการติดต่อไปครั้งสุดท้าย
นะครับก็น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด
หลังมีการตรวจสอบข้อมูลแล้วเนี่ย ก็ยืนยันได้ในระดับหนึ่ง
เนื่องจากว่าในห่วงพฤษภาคมปีห้าเจ็ดเนี่ย
เป็นช่วงที่ไอซ์หีบเหล็กเนี่ยยังต้องโทษอยู่ในเรือนจำอยู่ นะครับ
ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์กันหรือว่าห่วงเวลาที่มันอาจจะเกิดเหตุเนี่ย
มันจึงไม่มีความสัมพันธ์กันอันนี้เป็นประการแรกนะครับ
ตอนนี้ในฐานะที่เราทำหน้าที่ในการรับแจ้งเหตุคนหายเป็นศูนย์ข้อมูลคนหายเนี่ย

เธอเองเป็นคนดูแลพ่อแม่
ส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่ซึ่งมีอาการป่วย
นะครับแล้วก็ ส่งเงินส่งทองให้ที่บ้านโดยตลอด
นะครับการหายตัวไปอย่างผิดปกติขาดการติดต่อไปเนี่ย
เราก็ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น
ว่ามีการไปเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนราชไหม
มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องหลักประกันสุขภาพไหม

ก็ปรากฏว่าข้อมูลในระบบต่าง

ซึ่งปกติคนเราจะต้องมีการไป

ก็ได้มีการขออนุญาตเก็บดีเอ็นเอ
คุณพ่อคุณแม่นะครับของน้องออยไว้

อบรมจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ก็ขออนุญาตเก็บโดยมีหนังสือยืนยันว่า

หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ประสานทาง

โดยท่านท่านรองผู้การวาที
ท่านได้ให้ความกรุณาในการตรวจข้อมูลเบื้องต้นให้นะครับ
คราวนี้เนี่ยเราก็เก็บเก็บ ดี เอ็น เอ ไว้
ประเด็นก็คือว่าเราจะไปตรวจกับใครได้นะครับ
เนื่องจากในปลายปีที่ผ่านมา

เราเคยตามหาคนหายลายหนึ่งเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะครับ
หายไปในพื้นที่บริเวณแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะครับ
ซึ่งใกล้เคียงกับกับจุดที่ที่ออยยุภาหายไปนะครับ
เราก็ถือข้อมูลของของ ศพนิรนามในพื้นที่ไว้
เนื่องจากว่าเคสนั้นก็คล้ายกัน
หายไปตอนปีห้าหกแล้วก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน
เราก็ประเมินว่าอาจจะเกิดเหตุร้าย
กรณีคุณออยเนี่ยคุณออยยุพาเนี่ย
สถานที่สุดท้ายที่เธอมาพักอาศัยแล้วก็ทำงานเนี่ย
ก็คือบริเวณอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นะครับเราก็ มาเปรียบเทียบดูข้อมูลศพนิรนามในพื้นที่
ซึ่งเป็นเพศหญิงนะครับแล้วก็ศพที่ไม่สามารถระบุเพศได้
นะครับ ก็ปรากฏว่าในห่วงในห่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยอืม
มีศพนิรนามเพศหญิงและไม่สามารถระบุเพศได้

นะครับที่ใกล้เคียงนะครับเราก็มาไล่เลียงดู
แล้วก็พบว่ามีศพหนึ่งน่าสนใจมาก
เนื่องจากว่าลักษณะการแต่งกายเนี่ย
แต่งกายด้วยคล้ายเสื้อเป็นชุดแฟลต
นะครับแล้วก็เป็นชุดแต่งสายเดี่ยว

ลักษณะการแต่งกายที่ประเมินจากจากเอกสารเบื้องต้นเนี่ย
ก็ประเมินได้ว่าการแต่งตัวเนี่ยค่อนข้างทันสมัย
ดูแล้วเหมือนอาจจะยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างนี้
ช่วงที่คุณออยหายตัวไปก็อายุเพียง ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ตอนนี้เนี่ยก็มีการนำเรียนไปยังท่านท่านรองวาที
ซึ่งเป็นท่านรองผู้การที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจว่า
เราสงสัยศพศพหนึ่งที่ดูแล้วมีความใกล้เคียง
ก็เลยนำเรียนว่าขออนุญาตทำหนังสือไป
แล้วก็ขอตรวจเปรียบเทียบกับศพศพนี้นะครับ
ท่านผู้การวาธีก็ได้ให้ความกรุณา
ในการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เดินหน้าต่อเรื่องนี้
เนื่องจากว่าเราก็ตามไปยังสถานที่ที่พบศพ
พบในพื้นที่สภ.หนองขามนะครับจังหวัด ชลบุรีนะครับอืม
โดยศพเนี่ยสภาพศพเนี่ยพบศพวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปีห้าเจ็ดนะครับ
ภาพศพเบื้องต้นเนี่ย เราตามไปยังต้นคั่วของศพ
เนื่องจากว่าตอนที่เจอศพเนี่ยศพไม่ได้ส่งมาที่โรงพยาบาลตำรวจทันทีนะ
แต่ว่าส่งไปที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลซึ่งมีแผนกนิติเวศอยู่ในพื้นที่
นะครับ ข้อมูลของแผนกนิติเวชของโรงพยาบาลแหลมฉบังเนี่ย
ระบุว่าสภาพศพเนี่ยเสียชีวิตมาประมาณ สามถึงสี่ วัน
ซึ่งใกล้เคียงกับห่วงเวลาสุดท้ายที่คุณออยหายตัวไป
เราก็นำเรียนเรื่องนี้ให้กับท่านพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับ
ซึ่งท่านเป็นเลขาของศูนย์คนขายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทราบ
แล้วก็ลงพื้นที่ร่วมกันมาวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีดูว่าศพนี้เนี่ยน่าจะเป็น
คุณออยยุพาที่เราตามหาหรือไม่นะครับ
จนกระทั่งวันที่ สามสิบ มกราคม
นะครับ ทางท่านรองวาทีรองผู้การนิติเวช
ระหว่างพ่อแม่คุณอยุภากับศพนิรนามเพศหญิงที่พบในพื้นที่สพหนองขามเนี่ย
ตอนนี้ก็แปลว่าเรารู้แล้วว่าคุณอยุภาเนี่ยคือศพหญิงนิรนามตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคม

เพราะว่าเราไม่มีอำนาจตามกฎหมายในการเก็บนะครับ
เราก็เลยทางทางตำรวจเนี่ย
ตามขั้นตอนของของกฎหมายนะครับ
แล้วก็เราก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับก่อน
เนื่องจากว่าเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ดำเนินการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดนะครับ
เนื่องจากว่าก็มีข้อสันนิษฐานว่า
คุณออยุภาอาจจะไม่ได้ไปเสียชีวิตด้วยตัวเอง

ค่ะขอแทรกนิดเดียวเพราะว่าเหลือเวลาประมาณนาทีสองนาที

ก็ยืนยันตรงกันกับในเส้นที่ทำไม่เป็นทางการ
ก็คือผลตรงกันก็คือที่พบเนี่ยคือคุณออยแน่
คำถามคือว่าจนถึงนะตอนนี้ที่เราคุยกันนะคะคุณเอก
ตอนนี้เนี่ยยืนยันว่าออยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแน่นอน

คือในเบื้องต้นเนี่ยผมคงไม่สามารถยืนยันแบบนั้นได้
เนื่องจากว่าในในเอกสารการชนะสูตรของแพทย์เนี่ย
ก็ระบุว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบโลหิต
ไหลเวียนล้มเหลวอะไรลักษณะ แบบนี้ นะครับ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ระบุว่าเป็นการตายโดยสาเหตุใด นะครับ
แล้วก็ในส่วนของกระจกเงาเนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้สาวไปถึงกับว่า
คือถ้าสมมุติพบศพยืนยันตัวได้แล้วว่าเป็นใคร

คืออันนี้ไม่ใช่ส่วนงานของกระจกเงาที่ตามใช่ไหมคะ

นี้เนี่ยเราเราพยายามไปตามรายละเอียดในในใบชนสูตรด้วยนะครับ
ว่าทำไมถึงมีการระบุสาเหตุในลักษณะแบบนี้
ซึ่งอาจจะเป็นความหมายในเชิงกว้างนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องเข้าใจว่านี่เป็นการชันสูตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ

ดังนั้นเนี่ยตอนนี้แนวทางในการติดตามก็คือหนึ่ง ติด อ๋อ
ตามติดตามเรื่องผลชนะสูตรที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยดำเนินการเรื่องการติดต่อขอรับศพการขุดศพ
เพื่อให้คุณแม่เนี่ยนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนาต่อไปนะครับ
ตอนนี้เป็นแบบนี้อยู่ครับ ค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนของออยเนี่ยนะคะอย่างน้อยยืนยันได้อย่างหนึ่งแล้วว่า
แต่ว่าออยตกลงแล้วจะถูกทำให้เสียชีวิตหรือว่าเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
อันนี้ยังอยู่ในระหว่างการทำงานยังไม่สามารถจะบอกได้นะวันนี้ถูกไหมคะคุณเอก
คือแนวทางเรื่องนี้เนี่ยการสืบสวนสาเหตุเรื่องการตาย
เรื่อง ผู้อาจจะมีผู้ทำร้ายเธอหรือไม่หรือ เธอไปเสียชีวิตตรงจุดนั้นได้อย่างไร ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันเป็นที่เปลี่ยวที่ลกที่ที่คนไม่เข้าไปไม่สัญจรนะครับ
นี่เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องตอบว่าใครใครเป็นผู้ก่อเหตุหรือเธอไปอยู่ตรงจุดนั้นได้อย่างไรครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงเราตามต่อนะคะแต่ยังไงขอบคุณทางมูลนิธิกระจกเงามากเลยนะคะ
อย่างน้อยคลี่คลายพอสมควรก็ที่สุดก็คือสำหรับครอบครัวเขานะคะ
ขอบคุณคุณเอกลักษณ์วันนี้ก่อนนะคะ